สวัสดีค่ะ
พี่ชัยมากับน้องแพรวและน้องพราวนะคะ

พี่พี่ชัยจ๋าอยากเปลี่ยนซื้อเล่าได้อยู่บ่คะ
เปลี่ยนชื่อน้องแพลวเป็นอย่างอื่นนะคะ
ได้ครับ เป็นแนนซี่กับเอมมี่เอมม่าอะไรอย่างงี้ได้ไหมคะ อ่า จ้าไม่ใช่ ไม่ใช่

ลูกมา โอ้ย โอ้โห
มีกอดพี่จูด้ง จะบอกอย่างนี้คุณผู้ชม
ใครที่ดูติ๊กตงติ๊กต๊อกโซเชียลมีเดียทั้งหลาย
น่าจะคุ้นตาแล้วเคยเห็นหุ่นเต้นสามเกลอของพี่ชาย

เจ้าแรกเจ้าดังที่จังหวัดอุดรธานี
วันนี้คู่กัดสะบัดข่าวก็เลยเชิญพี่ชัยและสองสาวเนี่ยมาร่วมพูดคุยและโชว์ให้เราดู
เป็นภูมิปัญญาในการแสดง
แล้วก็เป็นการประยุกต์ตกแต่งอะไรให้ออกมาเป็นลักษณะของโชว์แบบนี้ที่น่าประทับใจมาก
เอางี้ดีกว่าพี่ค่ะพี่ชัย
ไอเดียเริ่มต้นของการทำโชว์อย่างนี้คืออะไรคะ
คือตอนแรกๆนะครับ ผมทำคนขี่หลังกัน
พอดีทำแบบเล่นกีฬาอยู่ที่บ้าน คนก็สนุก ค่ะ

พอดีผมมีหลานคนหนึ่งชื่อกุ๊กที่เรียนอยู่ราชภัฏอุดร ครับ
เขาก็เขียนแบบและวาดรูปให้ให้ผมแบบให้วาดเป็นรูปเป็นรูปตัวคน

ผมก็ไปทำเอาเอาเอาอะไรนะเอาฟางที่เขานวดข้าว
ม้วนข้าวก็ทำเป็นหัวทำเป็นแขนทำเป็นขา

เป็นความชอบคนก็ชอบหัวเราะมาก เราเอง
เริ่มต้น กลาย มาเป็น หุ่นจริง ครับจุดเริ่มต้น ตรงนั้นอะ กลายมาเป็นหุ่นครับพอดี

คิดเอ๊ะเราจะทำยังไงดีเนาะ เพราะเราชอบ เออ
สนุกอยู่แล้ว สนุกแบบไม่กินเหล้า อ่า
พี่ชัย มันก็แล้วก็พอดี พอดีอยู่บ้านมีคนสาวๆที่สวย
ชื่อแพลวผมก็เรียกว่าแพลวพราว

ครับ เอาล่ะ
อุปกรณ์ในการทำอะไรมาจากไหนยังไงบ้างคะ
ส่วนมากคือผมทำจะผมจะเป็นโฟมแล้วก็ผสมอะไรหลายๆอย่าง

คือถ้าเรามองภายนอกมันจะไม่เยอะแต่ถ้าเราถอดออกมามันเยอะ

เป็นโฟมเป็นเหล็กก็มีครับเป็นพลาสติกเป็นไม้เป็นอะไรก็เราผสมทำทำ
นี่นี่ก็ลองจับดูเนี่ยตัวลำลำตัวเขาจะนิ่มๆเนาะพี่ชัยเนาะครับ

อ๋อตื่นด้วยเหรอ โอ้โหหลอนนะ
แต่ว่าก็คือไปกันเป็นแพ็คแบบนี้

คลิปเนี่ยเป็นล้านวิวเลยอะ ครับ

ก็คือลึกแล้วก็ไม่คิดว่าเราจะมาถึงขนาดนี้ครับ
มาเขียนว่าก็มาขนาดแล้วก็ดีใจครับ นะคะโด่งดังเลยขนาดนี้แล้วโอ้โหไป

รัฐมาขอถ่ายรูป ด้วย ค่ะ ครับ ชอบ มากครับ อืม ครับ ค่ะ อ้าวพี่พี่ชัยคะ คือตอนที่เราเต้นเนี่ยเราไม่ได้เต้นคนเดียวเหมือน กับเราไม่ได้เต้นคนเดียวเรา ต้องมีอีกสองสาวขนาบข้าง ยากไหมคะพี่ชัย เออครับครับ มันก็มันมียากเป็นบางท่าครับ แต่ปกติถ้า นะ
ถ้าถ้าพื้นๆก็ไม่ยากแต่มันจะไปยากท่าหมุนครับ ครับถ้าหมุนถ้าหมุนหมุนเงี้ยถ้าหมุนเงี้ย ถ้าถ้าเป็นพื้นกระเบื้องลื่นๆมันจะหมุนไว อ๋ ออ๋อ ถ้าหมุนอ่าอ๋อ โอ้แล้วมันก็อาจจะลื่นและล้ม อ๋อ คือ

ระวังครับต้องระวังแต่ไม่เคยล้มแต่ต้องกลัว
ล้ม พังเลยครับหมดลุกไม่ขึ้นลิ้นกิน ถ้าล้มคือพังเลย
กี่เดาเลย อ๋อ พี่ชัยถ้า เอาท่าเมื่อกี้เมื่อสักครู่นี่เป็นท่ายากท่ายากก็คือเป็นท่าหมุน

เราไม่ไม่ไม่ไม่เวียน ส่วนมากผมไม่ อ่า

จะเวียนหัว อ๋อ เอาแล้วท่าท่าย่อๆล่ะคะยากไหมหนูเห็นนะเมื่อกี้ ใช่ใช่ใช่อันนี้ยากไหมคะพี่ชาย นี่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าหมุนถ้าอะไรใช้ ใช่ อย่างนี้นะครับ ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าหมุนครับ หมุนครับหมุน

ประจำและคนชอบมาก ท่าท่าย่อกับท่าหมุนครับคน

มันก็เข้าเข้าจังหวะพอดี คนก็สนุกเนี่ยอย่างเนี้ยเราก็ทำอย่างเงี้ย อืมค่ะใช่ ถ้าอย่างนั้นเราต้องลองให้เข้าเพลงดูอีกทีหนึ่งได้ครับได้ครับ เอาเอารวมกัน
เลยนะ เอาหมุนก่อนนะเอ่อหมุนก่อนนะ

แต่พูดถึงเรื่องติ๊บมีติ๊บแปลกบ้างไหมพี่?

มันปิดหมดเลย ปิดใส่เงินต่อไม่ได้

แล้วก็อะไรส้มส้มส้มเขียวหวาน อ๋อ
ชื่นเนาะ ที่แปลกๆครับที่แปลกๆที่เราไม่เคยเจอ
มันก็กระเด็นอยู่อยู่อยู่ข้างในห้องแล้วเงินมันวับหมดเลย ทุกใบเลย เงินเปื้อน

อะไรพี่ลองเต้นแล้วผมให้ติ๊บไหม
ใคร ตีโต้ ไม่กระซิบกระซาบเลย

ทำให้หุ่นน้องแพลวน้องพาวดูมีชีวิตนะ คนดูก็สนุกสนานคึกคักไปด้วยเลยนะคะอ่าพูดถึง ใช่ค่ะ
พูดถึงไอเดียการโชว์แบบนี้นะพูดเลยว่าเป็นของที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ เป็นเอก่ ลักษณ์ของในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีเหมือนกันใช ค่ะ
แต่อยากจะถาม ให้พี่ชัยช่วยบอกหน่อยว่าเออถ้าเราอยากจะเชิญพี่ชัยไปโชว์ไปแสดงต่างๆนี่เราจะติดต่อพี่ชัยได้ที่ไหนยังไงบ้าง ครับ อ๋อคือเพจของผมคือน้องแพรวน้องพาวพาม่วนครับ ค่ะ
เก้าสองหนึ่งแปดหนึ่งสองครับ มีเบอร์โทรครับผม อ๋อนี่ขึ้นให้ Facebook ก็ดูเพิ่มเติมได้น้องแพรวน้องแพรวพาม่วนหุ่นเต้นสามเกลออุดรธานีนะคะ อะวันนี้เราได้เห็นความสุขความสนุกสนานแล้วก็ภูมิปัญญาโอ้โห ครับอำเภอหนองหาน

ในการประดิษฐ์นะหุ่นเต้นแบบนี้

เอางี้ฝากคุณจูด้งไว้กับพี่ชัยด้วยละกัน
ปิดท้ายไปด้วยกันตรง นี้เลย อ่า สนุกสนุกกัน

ขอบคุณพี่ชัยอีกครั้งหนึ่งค่ะ พี่ชัยขอบคุณค่ะ